ในทางสถาปัตยกรรมไทยนั้นจะวางวิหารและโบสถ์ให้พระพักตร์ของพระพุทธปฏิมาหันไปทางทิศตะวันออกและมีพระเจดีย์ประธานอยู่ทางทิศตะวันตกหลังวิหารหลวง
จากความเชื่อว่าทิศที่พระพุทธองค์ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานอยู่ทางทิศตะวันตก คือทิศที่ตั้งแห่งชมพูทวีป
เมื่อพุทธศาสนิกชนเข้าไปถวายสการะพระประธานในวิหารก็จะได้สการะทั้งองค์พระเจดีย์และพระพุทธองค์ไปพร้อมกัน
นอกจากนี้วัดที่อยู่ใกล้เส้นทางสัญจรก็จะหันหน้าวิหารไปสู่เส้นทางคมนาคมนั้นเพื่อความสง่างดงามเมื่อมองเห็นจากแม่น้ำหรือถนนที่ผ่านด้านหน้า
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน